ไปดูบ้างกันดีกว่าสมัยนี้ชาวเน็ตเขาเป็นคนตลกนะ

โดยเฉพาะเรื่องการตีความหมายแบบผิดไป
ถ้างั้นถ้าตลกต้องอย่างนี้ ทำไม

นี่ขำนางลายมากเลยเธอ
อันนี้เป็นนักแสดงท่านหนึ่งหรือเปล่าคะ มันยังไงอะเขาตลกยังไงอะ คุณผู้ชมค่ะ
คือดาราเนี่ยน้ำตาลชะลิดาเนี่ยเขาพูดอีกประโยคนึง
แต่ว่าชาวเน็ตไปตีความหมายมันอีกประโยคนึง
คือผิดความหมายไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
สองพันยี่สิบสาม ที่กำลัง ประกวดในเร็วๆนี้ มีนักร้องดังมีนางงามรุ่นพี่ดังๆมาร่วมโชว์เพียบเลย ค่ะ
แต่แต่แต่เอ้าไม่มีน้ำตาลน้ำตาลหายไปไหน
แฟนนางงามหลายคนก็ถามว่าอ้าวทำไมไม่ไปขึ้นเวทีนี้ล่ะ

เขาเวทีคู่แข่งกันนะจ๊ะเธอ

น้ำตาลเนี่ยเขาก็ตอบมาค่ะว่าโอ๊ยไม่ใช่ค่ะที่ไม่ได้ไปอะ
เพราะหนูติดละครอยู่
ไม่เกี่ยวจ้าติดละครจ้า
ติดละครจ้าหลายคนเนี่ยคือความหมายของน้องเราเข้าใจนะ
ติดละครคือถ่ายละครทำงานค่ะทำมาหากินค่ะ
แต่แฟนนางงามก็เอาคำนี้แหละไปตีความอุ้ยเธอติดละคร
ติดละครเท่ากับดูละครหรือเปล่า

อ้าวนะคะเรื่องราวใหญ่โตกันไป
เลยกลายเป็นแบบสนามอารมณ์ให้ชาวเน็ตไป
อย่าเห็นฉันเป็นสนามอารมณ์
หลอกชิดหลอกเชยหลอกชื่นหลอกชม

บอกเลยนะคะมาดูละครอะไรกันในวันสำคัญละครดูเมื่อไหร่ก็ได้
ไปขึ้นโชว์รอบสำคัญกับรุ่นน้องนางงามก่อนไหม
นี่แบบนี้อย่าเห็นฉันเป็น

น้ำตาลตอบว่าไงจ๊ะ ติดละครแปลว่า ถ่ายละคร รู้สึกไงกับมีมที่เขาเอามาต้องน้ำตาลติดละครทำไม
ต้องมาดูละครวันนี้ เห็นแล้วเป็นยังไงเห็นแล้วเรา เห็นแล้วแบบฮะ อะไรอีก หามีไม่ฉันเก่งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกเราเป็นสนามอารมณ์ของของรุ่นพี่ไหมคะ โอ้

รู้สึกว่าเหมือนเหมือนบางสิ่งบางอย่างมันก็จอยสนุกดีค่ะ

แล้วก็ถ่ายละครเยอะด้วย
เพราะว่า ทำงานเยอะเหมือนกัน
มีงานมีการค่ะ เราก็เป็นดา
ราท่านหนึ่ง แล้วก็เป็นนักแสดงนักแสดงดารงดารา ก็มีงงมีงานกับเขาอยู่ ดังนั้นอย่าเห็น
ฉันเป็นสนามอารมณ์ หลอกชื่นหลอกชม ใช่หลอกชิดหลอกเชย เนี่ยแล้วกว่ามันจะจบหนึ่งข่าวมันก็จะร้องไปทั้งซิงเกิลเลยนะ ไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมเมานิดนึงแล้วกันจริงๆน้ำตาลเนี่ยเขาไปช่วยงานกอง
เอ็ม ยู ที อะ เวทีตัวแม่ ของเขาอะก็คือไปอยู่แล้ว แต่ว่ามีปีนั้นอะไม่ได้ไปก็เลยเป็นประเด็น แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย จ้า ไปอยู่ แล้วอืมไปอยู่แล้ว เออ ลอยตัวเหนือดราม่าไปจบๆไปคุณ ผู้ชมค่ะ